ท่านผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่น้ำพองที่ขอนแก่นค่ะนะฮะ
เห็นภาพแล้วน่ากลัวมากนะครับเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่สามารถจับภาพเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ
ภาพเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ รถเนี่ยถนนเส้นริมด้านนู้นนะครับ
นี่ฮะ คือกระบะคันนี้เนี่ยชนรถเก๋งสีขาวมานะครับ
แล้วกระบะเนี่ยพุ่งไปกลางถนนนะฮะเห็นภาพแล้วน่ากลัวมาก
แต่ว่าโชคดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยกันทั้งสองคันนะครับ
คือมีจักรยานยนต์คันหนึ่งทีแรกผมคิดว่าคันนี้จะโดนซะแล้ว
ไม่โดนนะฮะโอ้โหนิดเดียว เฉียวไปนิดเดียว ใช่
แต่กระบะกลิ้งไปนู่นเลยนะฮะเกาะกลางถนนไปอยู่กลางถนนนะครับ
เป็นถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้าอุดรธานีในพื้นที่ตำบลน้ำพอง
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ รถกระบะสีขาวนี่ฮะ
มาอยู่กลางถนนตรงนี้นะครับคนขับรถก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
ขณะที่รถเก๋งนะครับรถเก๋งคันสีขาวเนี่ยกระบะนี้เข้ามาคนหนึ่งนี่รถเก๋งคันนี้มาสองนะมาปู่กับหลาน
เป็นผู้หญิงอายุสิบแปดเป็นนักเรียนชั้นมหกนะครับหลานสาวเป็นคนขับมานะฮะ
เมื่อเช้านะครับเพราะว่าจะไปสอบโอเน็ตนะฮะ
วันนี้วันสอบโอเน็ตนะครับของมหกนะครับ
คือพอเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยหลานสาวก็เจ็บเล็กน้อย
แต่ว่ามีคนเขารีบพาไปส่งโรงเรียนก่อนค่ะเดี๋ยวสอบไม่ทัน
แต่โอ้โหดูแถบนี้ทั้งแถบ รถแล้วน่าตกใจแต่น้องยังไปสอบได้ค่ะ
คนขับด้วยนะนี่ฮะคนขับรถกระบะบอกว่า
ตอนที่ขับตามกันมาเนี่ยรถเก๋งคันนี้เนี่ยนะฮะ
คือหักมาเหมือนแบบจะกลับรถไปแล้วแล้วหักกลับมา
มันก็เข้ามาที่ช่องจราจรด้านใน แล้วมันก็มาเฉียวชนกัน
แล้วก็หักกลับเข้ามาที่ถนนด้านในแล้วกระบะชนเนี่ย
กล้องมันไม่เห็น มันเห็นอีกทีก็คือแบบพุ่งเสยกันไปแล้ว ค่ะ
กระบะก็พุ่งพุ่งไปที่กลางถนนนู่นนะฮะ
ก็โชคดีที่แต่ละฝ่ายบาดเจ็บกันเล็กน้อย
ครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นความประมาทของใครแต่โอ้โห
เห็นแล้วก็โชคดีมากนะครับที่ยังบาดเจ็บกันแค่เล็กน้อย
นะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ดูจากสภาพรถแล้วแหม